คือมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุ สิบเจ็ด ปีนักเรียนชั้นม ห้า ที่จังหวัดระยองนะฮะ
เรียกจากห้างโลตัสก็จะไปทำธุระที่อื่นจะกลับบ้านเนี่ย
ปรากฏว่าไปเจอคนขับหื่น

ระหว่างอยู่บนรถชวนคุยเกี่ยวกับเรื่องของทางเพศ
คุยอะไรแบบนี้หมายถึงชวนเด็กคุยนะ
ถามว่าเคยมีเพศสัมพันธ์หรือเปล่า
เคยมีอะไรกับใครหรือเปล่านะน้อง

ใช่แล้วพอคุยกับน้องไม่คุยน้องไม่คุยด้วยนะ
อวดอ้างสรรพคุณเลยบอกว่าเราเนี่ยโอ้โหมีอะไรกับคนอื่นตั้งแต่มสองแล้ว

น้องผู้หญิงก็บอกจะทำยังไงได้อยู่บนรถเนี่ย
ไม่รู้จะหลบเลี่ยงหลบหนีไปไหนได้
และทีนี้คนขับก็คุยกับน้องผู้หญิงแบบนี้คุณ
ถามน้องผู้หญิงมีใครสนใจที่จะมีอะไรกับพี่ไหม

เดี๋ยวพี่จะให้อาทิตย์ละ สี่พัน บาท
หรือน้องสนใจน้องเอาไหม
เลี้ยงดู สี่พัน บาทต่ออาทิตย์
โอ้โหเด็กผู้หญิงตอบกลับไป
บอกว่าพี่หนูไม่สนใจค่ะ
หนูไม่ได้เดือดร้อนหนูอยู่ในวัยเรียน
แล้วทีนี้เธอก็แอบเลยนะ
แอบจำชื่อคนขับซึ่งมันมีป้ายติดอยู่ในรถแท็กซี่นี่แหละ
ชื่ออะไรแล้วก็มีรูปติดอยู่ด้วย

แล้วก็พอถึงบ้านดีที่ยังมาถึงจุดหมายปลายทาง
พอมาถึงบ้านเธอรีบลงจากรถ
จ่ายเงินให้มันด้วยนะ จ่ายเงินเสร็จแล้วก็รีบเข้าบ้านนำเรื่องเนี่ยมาเล่าให้แม่ฟัง ค่ะ
ทีนี้แม่ก็ปรึกษากับทางทนายความบอกว่าโอ้โห
เรื่องนี้มันเป็นการแบบคุกคามทางเพศ
หนึ่งด้วยวาจาและสองถ้าไม่รู้ว่าคนนี้
จะไปก่อเหตุแบบนี้หรือว่าก่อเหตุที่มากกว่านี้กับใครอีก
ทีนี้ก็เลยเอางี้ดีกว่าไปแจ้งความกันนะครับ
ทีนี้ฮะทางประธานทนายความสิทธิมนุษยชนและสิ่งแวดล้อมภาคตะวันออกนะฮะ
ก็เลยนายพีมเดชอมรสุคลถือว่าเป็นตัวแทนฝ่ายของเด็กคนนี้
ก็เลยพาน้องคนนี้อายุสิบเจ็ดปีนะฮะ
ก็ไปแจ้งความที่สพเมืองระยอง

ใช่ครับแล้วน้องเขาก็รู้ชื่ออะไรแล้วล่ะนะฮะ
ทีนี้ครับก็ต้องตามตัวพอจะรู้แล้วว่าเป็นใคร
ต้องเรียกมาสอบสวนข้อเท็จจริงด้วย
ส่วนตัวของน้องวัยสิบเจ็ดเอง
ทางตำรวจก็จะนัดสหวิชาชีพมาสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งด้วยนะ

อันตรายมันอยู่รอบตัวจริงเนาะ
ต้องตั้งสตินะคะเอาตัวเองให้รอดเป็นยอดดีคุณผู้ชม